ร่มกาสาวพัฒน์การบวชนาคที่จังหวัดสุพรรณบุรีโหดขนาดไหน
มีการโยนนาคโยนนาคลอยไปเนี่ย
เกือบจะไม่ได้บวชแล้วครับ ครับ
ต้องลำบากสุดหินตัวเกือบจะบินฮะกว่า จะได้เข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสเป็นสิบคนเลยล้อมหน้าล้อมหลังปกติเนี่ยเราจะเคยเห็นการโยนนาคในลักษณะของแคร่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นม้าฮะเป็นเหมือนม้านั่งและทำการอุปสมบทก่อนที่จะเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสเป็นพ่อนาคพ่อนาคก็จัดมาเอืม ข้าใจว่าพ่อนาคจะรู้
มางานนี้อาตมาก่อนจะเป็นพระต้องเป็นพ่อนาคและเจอโยนพ่อนาคแข็งมากฮะ กล้ามแขนเป็นมัดๆเลยสุดท้ายแล้วแรงเพื่อนๆก็โยนพ่อนาคออกมาไม่ได้นะครับก็ได้เข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสครับแต่ชาวเน็ตดูแล้วโอ๊ยแทนเห็นแล้วโอ๊ยโอ๊ยอะไรเขาก็จับดีโอ๊ยตรงก้นพ่อนาคอะเวลามันกระแทกตัวม้าแรงมากนะฮะบาครับ งท่านก็บอกเอา